ฝากเมื่อวานนี้ทีมข่าวติดต่อไปที่ช่วยของคลิปเธอเป็นผู้หญิงเธอเล่าบอกว่าร้านนี้ตั้งอยู่เรียบคลองโชว์ระบาทานมุ่งหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุรินตรงนั้นร้านเป็นร้านลวงเป็นแถวเลยนี่ถ้าผมจำไม่ผิดหาจากบ้านเธอประมาณ๕๐๐เม
เสียงเบสดอมบึง บึงบึงบึงบึง อืม โอ้โหแล้วถ้าเป็นพี่เบิร์ดฟังในใจเต้น ตุบตุบตุบเลย เออ โอ้โห ออกมา ข้างนอก เลยแหละ เสียงกลองอะเสียงกีตาร์ที่ลีดอะโอ้โหดังสะเทือนไปหมดครับตัดสินใจเอาเครื่องวัดเดซิเบลมาเลยพี่วัดห่างแค่ไหนวัดห่างยี่สิบห้าเมตรว่ะ วัดห่างตั้งยี่สิบห้าเมตรรู้ไหม ความดังขึ้นเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ดจุดสอง เดซิเบล คืออย่างนี้เใช่ๆอุ๊ยเออค่ะ อ้อ อืม มื่อกี้น้ำแข็งยกแล้วขององค์การ
นามัย โลกที่ต้อง ฟังติดต่อกัน แต่ข้อกำหนดนะฮะข้อกำหนดให้เป็นเสียงในสิ่งแวดล้อมทั่วไป อ่า คนอยู่คนอยู่ ไม่เกินเจ็ดสิบครับ ไม่เกินเจ็ดสิบเดซิเบลค่าที่วัดต้องเป็นค่าเฉลี่ยคืออะไรครับค่าเฉลี่ยคือที่วัดเนี่ยต้องมีช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ย เกินถู ก ๆค่ะ เอออันนี้มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะ อา ค่ะ อ๋อ อ๋อ เจ็ดสิบเดซิเบลขึ้นมาถือว่าผิดกฎหมายไอ้นี่แม่งเกินเยอะเลยว่ะ นี่ขนาดห่างมายี่สิบห้าเมตรนะ เจ็ดสิบกว่าแปดสิบ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ โอ้โหแล้วเออ เออ
ชาวบ้านในละแวกนั้นเขาบอกเขาเดือดร้อน แล้วบ้านเจ้าของคลิปเนี่ยมีลูกเสร็จสิครับ มีลูกน้อยเสร็จสิครับ โอ้ ตื่นขึ้นมาเลย ตื่นเนี่ยแล้วพ่อแม่เป็นไงน้ำแข็งพอลูกตื่นพ่อแม่เป็นไง โอ้ย ลูกนี่ได้ยินนิดเดียวใช่ไหมพี่น้ำ แข็ง นิดเดียวตื่น เลย ตื่น เป็นเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนไง เป็นหมี แพนด้านี่เห็น
เที่ยงคืนบางคืนก็ดันมีลูกค้านั่งต่อวะคือร้าน ปิดสั่งมิกเซอร์ไว้ อะดอมจะเข้าใจใช่ไหม สั่ง มิกเซอร์ไว้แล้วนั่งกินกันต่อเสียงก็ยังดังอยู่เป็นแบบนี้มานานเกือบปีแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วพี่เคยแจ้งใครไหมเคยเคยแจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครองคือทางอำเภอหลายครั้งแต่เรื่องเงียบไม่เห็นมีการแก้ไขอะไรกอ๋อ ติดลมติดลมเฮ้ย เดี๋ยวกัน็เลยมาร้องต่อสื่อมวลชนจะให้สะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สะท้อนให้แล้ว ทีมข่าวสอบถามไปที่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
บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไหร่บางที่กลางเท่าไห

ชุมชนอยู่ได้แล้วมันก็จะไปกันได้ครับ

มันจะเกินไหมเนี่ย เอาสำลีอุดอยู่พี่เบิร์ตเขาไม่รู้หรอก

แต่ตรงนี้มันว่างนะพี่